วันพรุ่งนี้เจ็ดมีนาคมถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับอนาคตของพรรคไทยรักษาชาติ
พรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นมาได้ห้าเดือนนะครับ แต่ทำไมพรรคไทยรักษาชาติถึงมีชะตากรรม
ต้องมาลุ้นฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญว่าจะถูกยุบพักหรือไม่
เราย้อนไปดูที่มาที่ไปกันนะครับติดตามจากรายงานครับ
เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อของพรรคไทยรักษาชาติ
ปรากฏในสารบบพรรคการเมืองไทยเป็นครั้งแรก เปลี่ยนจากชื่อเดิมคือไทยรวมพลังมาเป็นไทยรักษาชาติ
พร้อมแก้ไขข้อบังคับ อุดมการณ์และน

มาเพียงหนึ่งเดือนที่ประชุมใหญ่ของพัก
มีมติเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
โดยให้ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์

จังหวัดขอนแก่นพักเพื่อไทย

ท่ามกลางคนใกล้ชิดของตระกูลชินวัฒน์
ร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคอย่างพร้อมเพรียง

โลกก้าวไกลไทยต้องก้าวทัน
ทยอยเปิดตัวผู้สมัครทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่กันอย่างคึกคัก

ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

ก็เลยมีมติให้ความเห็นชอบ
ซึ่งหลังจากนั้นแล้วเราก็ได้มีการติดต่อและประสาน
ท่านเองก็มีพระเมตตานะครับ
ได้ตอบรับแล้วก็ยินยอม
เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ไม่ทันข้ามวันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระราชองค์การประกาศว่า
สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนชาวไทย
พระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์
ทรงดำรงสถานะอยู่เหนือการเมือง
การนำสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์

เป็นการกระทำที่ขัดต่อโบราณราชประเพณี
ถือเป็นการกระทำที่มิบังควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง

พรรคไทยรักษาชาติออกแถลงการ
รับพระราชองค์การเหนือกล้าวเหนือกระหม่อม

กฎหมายการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญ
ด้วยความเคารพในขนบธรรมเนียมราชประเพณี

ไม่ประกาศรับรองชื่อนายกรัฐมนตรี
ในบัญชีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ร้อยโทปรีชาพลหัวหน้าพัก

ยกมือท่วมหัวรับพระราชองค์การเหนือกล้าวเหนือกระหม่อม

ที่ประชุมกกตมีมติให้ยื่นสารรัฐธรรมนูญ

ความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง
แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

เหตุกระทำการเป็นปฏิปักต่อการปกครอง

อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

แถลงขอยุติทุกกิจกรรมทางการเมือง

ขอกลับมาหาเสียงเหมือนเดิม
ขณะที่ทนายความไทยรักษาชาติ
ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในแปดประเด็น
ยืนยันว่าการยื่นบัญชีนายก

และทำตามพระประสงค์ของทูลกระหม่อมหญิง
บลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
พร้อมยื่นบัญชีพยานบุคคลสิบเก้าปาก
เป็นกรรมการบริหารพักสิบสี่คน
และบุคคลภายนอก ห้า คน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สารรัฐธรรมนูญออกแถลงการ

เพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้

และลงมติในวันพฤหัสสบดีที่ เจ็ด มีนาคมนี้
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
นัดอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันเดียวกัน

วันที่เจ็ดจึงไม่ใช่เพียงแค่วันถือกำเนิดของพรรคนี้
แต่ยังเป็นวันเริ่มต้นต้อนรับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่

จะต้องหยุดหรือไปต่อในสนามเลือกตั้งครั้งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน